อะไรกันบ้างทำไมทำไมเขาถึงขายดิบขายดีขนาดนี้นะ
มาดูน้ำซุปกันบ้างนะครับอันไหนน้ำซุปเนี่ยครับ อันนี้ค่ะ
อันนี้เลยนะ น้ำซุปนี่เราใส่อะไรบ้าง นี่เป็นน้ำซุปค่ะ
ใส่กระดูกค่ะ ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ ค่ะ ใส่กระดูก ใช้กระดูกหมู
ส่วนไหนเอ่ยโอ้ ขาตั้งนะฮะ มีทั้งขาตั้ง ขาตั้งกระดูกซี่โครงค่ะ
กระดูกซี่โครงเนี่ยนะฮะต้มจนเปื่อยเลยเนอะค่ะแล้วน้ำของเราเนี่ยมัน
นอกจากกระดูกหมูมีอะไรอีกเครื่องปรุงอย่างอื่นมีไหม เครื่องปรุงก็
เราก็จะใส่กระเทียมพริกไทย ค่ะ กระเทียมพริกไทยเท่านั้นเอง
มีปรุงรสอย่างอื่นไหมครับ ไม่มีเลยมีกระดูกมีกระเทียม ก็ไม่มีค่ะ
มีพริกไทยเท่านั้นเลยนะฮะต้มอยู่นานไหมครับ ค่ะก็ประมาณห้าชั่วโมงอะ
ห้าชั่วโมงจะได้น้ำสีข้นข้นแบบเนี้ยเหรอค่ะทำไมถึงน้ำมันไม่ใสอะ
น้ำไม่ใสค่ะเพราะว่ายิ่งยิ่งยิ่งถ้าถ้าเราเร่งไฟปุ๊บไอ้น้ำกระดูกมันจะออกมาค่ะ อ๋อนี่
คือเราต้องการให้มันแบบนี้เลยมันจะได้มีความหวานความมันของมันออกมานะครับผม
ก็จะได้น้ำซุปที่เข้มข้นแบบนี้ น้ำอันนี้เราก็จะต้มต้มหมูไปด้วยนะคะ
ต้มหมูไปด้วย เนื้อหมูอะไรเอ่ย เนื้อหมูแดง เนื้อหมูไปด้วย เนื้อหมูแดงอะค่ะ
แดงนะคะต้มไปด้วยเลยอ่าฮะจ้ะก็คือเอาความหวานจากเนื้อหมูด้วย
ค่ะก็ตับด้วย ตับด้วยแล้วจากนั้นเราก็เอาเนื้อหมูมาทำหมูแดงต่อ
ใช่อย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าผักแล้วก็มีถั่วงอกแล้วก็อะไรเอ่ย
ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวนะครับมาดูในเรื่องของส่วนผสมอื่นของก๋วยเตี๋ยวเราบ้างนะครับผม
มีอะไรบ้างครับเนี่ย หมูแดง หมูสับก็จะมีหมูแดงนะคะหมูสับค่ะ
นี่เป็นหมูสับหมูสับปรุงรสในน้ำค่ะในน้ำต้มยำนะคะ ค่ะ ครับผม
แล้วก็เป็นหมูสับหมูบะช่อครับผมค่ะมีตับตับมีหนังมีหนัง
แล้วก็มีแคบหมูแคบหมูค่ะแล้วมีเกี้ยวทอดเกี้ยวทอดนะฮะ
ค่ะมีผักชีตั้งชาย พร้อมมะนาวค่ะ อ่า ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะทานแต่เส้นบะหมี่เท่านั้น
ที่ขึ้นชื่อจริงจริง ใช่ไหม ใช่ค่ะ
นี่ก็ทานบะหมี่เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวขอลองทานบะหมี่แบบสองแบบเลยแล้วกันนะ
แบบน้ำกับแบบแห้ง เดี๋ยวไปรอข้างในนะครับผม โอเคครับขอบคุณ ครับ ค่ะ ได้เลย ค่ะค่ะ
ร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยนะครับแต่นี่เป็นอะไรต้มยำ ต้มยำนะคร เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำค่ะ
เส้นมันจะแบบหนึบหนึบหน่อยนะ อืมมันไม่ไม่เละจนเกินไป ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้เหนียวมากด้วยแต่มีความหนึบหนึบของมันอยู่ค่ะได้ความรู้สึกแบบมันเหมือนได้ได้เคี้ยวได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีรสชาติของน้ำต้มน้ำซุปเนี่ยที่เกาะเส้นมาด้วยก็รสชาติที่แบบสมบูรณ์แบบนะครับผม
ซึ่งอันนี้เป็นต้มยำแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเรามาลองเมนูแห้งกันบ้างนะครับแห้งนี่จะบีบมะนาวหน่อย
ค่ะ อืมอันนี้ก็ปรุงรสให้แล้วเหมือนกัน ปรุงรสแล้วนะครับผม ก็ปรุงรสแล้วค่ะ
อีกหน่อยก็ได้ค่ะ ทานแอมถั่วงอกดิบกับถั่วฝักยาวนะ
ครับผมซึ่งในจานก็มีให้อยู่แล้วแหละแต่อยากเพิ่มก็เติมได้เลย
ทานแห้งนี่เส้นมันจะหนึบกว่านะ ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ ค่ะ
มาลวกความแข็งตามใจเราอะ แล้วมันจะมี ค่ะ
รสชาติของมันอยู่โดยเอกลักษณ์ของมันนะ แล้วเคี้ยว ได้ค่ะ
นี่จะเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะเส้นจะไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ อืมจะไม่เหมือนจริงจริงคือจะไม่รู้อธิบายว่ามันเหนียวหรือมันนุ่มหรือมัน
อะไรไม่รู้อะแต่ว่าต้องมาลองทานเองมันจะมีความพอดีเคี้ยวอะ
ได้ฟันได้มีการแบบเล่นกับเส้นกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้อรรถรสของบะหมี่เนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ต้องถามพี่ภาพในฐานะที่เราเป็นรุ่นที่สองเนอะที่เปิดร้านมานะครับ
รู้สึกไงบ้างที่เราเอาความรู้จากบรรพบุรุษของเรามาสร้างอาชีพกับครอบครัวของเราจนยั่งยืนทุกวันนี้
ใจพี่คือว่าสมัยก่อนเนี่ยพี่ทำงานธนาคารนะคะ ครับผม แล้วทีนี้คุณแม่เนี่ยพออายุหกสิบก็บอกว่าท่านไม่ไหวแล้ว
ก็เลยพี่ก็พี่ก็เลยมาสืบต่อ ทิ้งงานประจำเลยค่ะ ทิ้งงานประจำเลย
แล้วมาทำที่เป็นธุรกิจของตัวเอง ใช่ค่ะเพราะว่าต้องการให้อยู่อะค่ะอืม
คือต้องการให้ มีบะหมี่เจ๊กเสียงยังอยู่ต่อนะคะ ไม่อยากให้หายไปค่ะ ไม่อยากให้หายไป
เพราะถ้าเราไม่ทำความรู้ของบรรพบุรุษของเราอาจจะเลือนหายไปได้ ใช่ไหม ก็หายไปเลย
หกสิบแปดปีนะครับกับตำนานบะหมี่เจ็กเซียงนะมีรุ่นต่อไปมีเตรียมเตรียมรุ่นต่อไปรู้สึกว่า
ก็เตรียมรุ่นต่อไปนะคะก็จะมีรุ่นหลาน ค่ะ รุ่นหลานก็จะมาทำต่อแล้ว
ใช่ไหมครับผมก็ขอให้บะหมี่เจ๊กเจ๊งอยู่คู่กับชาวกำแพงเพชรไปนานนานนะครับผม
ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงตั้งอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่อ่าบ้านเลขที่สามสองหนึ่งทับหนึ่ง
ครับถนนราชดำเนินหนึ่งนะคะอืมค่ะอ่าอเมืองกำแพงเพชรค่ะครับผม
แล้วก็ก็เปิดประมาณโมงเช้าอะค่ะเจ็ดโมงครึ่งค่ะ ถึงบ่ายบ่ายสามโมง ถึง
บ่ายสามของก็หมดแล้วนะครับผมก็มาได้ทุกวันมีวันหยุดไหม ไม่มีค่ะ
เปิดทุกวันใครมากำแพงเพชรเนี่ยเชื่อว่ามาถึงเมืองกำแพงเพชรแล้ว
ถามคนแถวนี้รู้จักกันทุกคนค่ะเพราะว่าเปิดมายาวนานจริงจริงนะครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับพี่ภาพครับผม ครับ ค่ะขอบคุณ มากค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนคงเตรียมสตาร์ทรถแล้วมุ่งตรงมาที่ร้านเสียงบะหมี่กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่เดี๋ยวค่ะ
ที่นี่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะไม่ใช่ถนนกำแพงเพชรที่จะได้บรื่นรถมาแป๊บเดียวถึง
แต่สำหรับเรื่องของความอร่อยนั้นไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างสรรค์ได้ค่ะ
ว่าแต่วันนี้เชฟฟังและเฮียน็อตมีเมนูอะไรมาฝากแฟนๆกันนะ
สวัสดีครับเชฟครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เอาอะไรมาด้วยเนี่ยแหม่น่ากินจริงเลยที
เดี๋ยวพี่ ยังไม่ต้มเลย ฮะ
อ้าวมันกินไม่ได้เหรอ กินไม่ได้พี่
ผมไปซูเปอร์มาแล้วผมก็ไปเจอเนี่ยมันม่วงญี่ปุ่นมา
แล้วมันน่าทานนะพี่นะว่าไหม

ฉะนั้นตอนนี้เราไปเตรียมวัตถุดิบพร้อมกันดีกว่านะครับ

กินไม่ได้เหรอ?
วันนี้ผมเลือกเส้นที่มีเป็นลักษณะเป็นโบอย่างนี้นะฮะ
เราก็จะใส่เส้นลงไปนะครับผมโอ้น้ำเดือดกำลังดีเลย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่พาสต้าหรือว่าทานคู่ขนมปังเนี่ยก็กลายเป็นเมนูหลักได้
ทางนี้มีหอมใหญ่แล้วก็ celery นะครับเดี๋ยวเราจะผัดครับให้มันหอมแล้วก็ให้มันสลด
เราใส่เนยก่อนเลยฮะ ใส่เนยก่อนนะ

ตอนนี้เราก็เอามาทำให้มันเย็นลงนิดนึงพี่เพราะว่าถ้ามันร้อนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวไอ้เครื่องปั่นเราจะพัง
แต่ว่าอย่าให้มันเย็นเกินไปนะเพราะว่าถ้ายิ่งเย็นมากเนี่ยส่วนผสมเราจะยิ่งปั่นยาก

เดี๋ยวเราก็จะกรองครับส่วนนี้
จากนั้นเราตั้งไฟแล้วครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มความหอมมันให้มันด้วยการใส่นมข้นจืดลงไปครับ
เอาละครับนี่เลยครับ
ทุกเมนูรสชาติเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครครับ
แล้วตอนนี้นะครับนี่เลย
เหมาะสำหรับปรุงเมนูน้อยหรือว่าครอบครัวเล็กครับ
และที่สำคัญนะครับมีฝาพร้อมเปิดใช้ง่ายสะดวกสบายมากๆเลยครับ

เป็นซุปที่เข้มข้นหอมมันกลมกล่อมมากพี่
อกจากนั้นนะครับยังมีกลิ่นหอมของนมเบา
ได้สัมผัสที่นุ่มนวลเข้ากับพาสต้าลูกโบของพี่ได้ทีเดียวเลยครับ
เจอเชฟทีไรก็ทำเมนูที่แบบว่าอร่อยสุดยอดจริงให้เราทานทุกครั้งเลยนะครับผม
แต่คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
เพราะว่าช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมเมนูเส้นร้านไหนและที่ใด